มาต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจกันสักนิดนึงนะคะ

แต่พอมีคนมาขอซื้อก็เลยปลูกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ตอนนี้ขายทั้งดิบแล้วก็สุกค่ะ ครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ถนนสายบ้านดุง
บ้านหนองเม็กจังหวัดอุดรธานีนะคะ
บริเวณหมู่บ้านสมวิลัยหมู่ที่ห้าตำบลบ้านตาดค่ะ
ก็จะพบร้านขายถั่วลิสงมากกว่า ยี่สิบ ร้านเลยนะคะ
ซึ่งคุณสมและคุณสุภาพพันมหาสองสามีภรรยาเล่าว่า

ก็มีพื้นที่ปลูกถั่วลิสงเกือบ
ปลูกกันเกือบทั้งหมู่บ้าน
ตอนแรกนี่ปลูกเพื่อรับประทานในครอบครัว
แต่หลังพอมีคนมาขอซื้อก็เลยปลูกกันเต็มที่ไปเลยนะคะ

ส่วนการปลูกถั่วลิสงในพื้นที่หนึ่งไร่สามารถสร้างรายได้
หมื่นถึงสี่หมื่นบาทในระยะเวลาสามเดือนด้วยกันนะคะ
ทำให้ชาวบ้านหันแปลไปปลูกถั่วลิสงกันแทบทุกครัวเรือนเลยตอนนี้ค่ะ
ซึ่งทุกปีนะคะเขาบอกว่าจะขายได้มากกว่านี้
เพราะว่าผลผลิตถั่วนั้นสมบูรณ์เมล็ดเต็มน้ำหนักดี
แต่ว่าปีนี้ก็ไม่สมบูรณ์เท่าปีที่ผ่านมาเท่าไหร่นะคะ

เขาเป็นการคาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะมาจากชาวบ้านใช้สารเคมี
ทำให้ถั่วลิสงได้รับอิทธิพลจากสารเคมีก็เลยไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหันมาใช้วิธีที่ไม่ต้องใช้สารเคมีกันหน่อยดีไหมลดต้นทุนกันดีไหม ครับ